มค
ขอบคุณที่แบบช่วยพวกผมอะครับ ขอบคุณครับทุกขอบคุณทุกกำลังใจครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับ ขอบคุณ
คนครับที่เป็นห่วงครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ไปเข้าไปช่วยเหลือครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ปลอดภัยแล้วครับ ขอขอบคุณพี่ๆหน่วยซิลที่เข้ามาช่วยผม แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ จนถึงวันนี้ครับ ขอบคุณคนทั่วโลกที่มาช่วยผมด้วยครับครับ สบายแข็งแรงดี
นะครับ ขอขอบคุณ ชา ชาวไทยทุกคนที่ให้กำลังใจครับ ผมก็จะแข็งแรงและสู้ต่อไปครับ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านนายก รัฐมนตรีนะครับ แล้วก็พี่ๆหน่วยซิลทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ และพี่ๆหมอทุกคนด้วย
ต้องขอขอบคุณทุกคนในกำลังพลของผมเนี่ย ที่ได้ทำงานนี้ จน เป็นที่ประจักษ์นะครับ จนได้
ถือว่าก็ประสบผลสำเร็จ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วน่าจะมีคนที่เราอยากจะคุยด้วยหลายต่อหลายคนนะคะจากข่าวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหน่วยใดสังกัดกระทรวงใดแม้กระทั่งเป็นคนไทยหรือเป็นชาวต่างชาติก็แล้วแต่นะคะ
นอกเหนือจากนี้เรายังอยากคุยคนที่อยู่ในถ้ำตั้งหลายวันแล้วก็ได้รับการพาออกมา หลายวันแล้วเช่นเดียวกันคือเราอยากจะคุยกับทุกคนไปหมด
แม้กระทั่งชาวบ้าน ซึ่งก็มีส่วนในการให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นโพรงเป็นช่องนะคะ หรือแม้กระทั่งเส้นทางในถ้ำเอง ทุกคนสำคัญ
หมดสำหรับเรื่องนี้ที่สร้างความสำเร็จได้ และแน่นอนอย่างที่บอกไปนะคะ ไม่ว่าเราจะจำได้หรือจำไม่ได้รู้จัก
หรือไม่รู้จักรู้หน้าหรือไม่รู้หน้าก็แล้วแต่สำหรับทุกคนที่เป็นคนช่วยกันเนี่ยทุกคนสำคัญหมดและก็โดยเฉพาะอย่าง
ยิ่งจ่าแซมแล้วก็ครอบครัวของจ่าแซมนะคะแต่วันนี้หนึ่งท่านเป็นคนในเป็นหนึ่งในคนที่เป็นศูนย์กลางที่ทำ
การช่วยเหลือหมูป่า สิบสาม ชีวิตออกมา จะเล่าให้เราฟังว่าผ่านศึกอะไรมาบ้าง แล้วหน่วยซีลที่บอกว่าใคร
ใครก็อยากเจอตัวแม้ว่าจะไม่ให้เปิดเผยหน้าตาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างหนักแค่ไหนมีช่วงเวลาที่คนถูก
ฝึกหนักขนาดนี้ เกือบไม่ไหวไหม วันนี้เราจะคุยกันกับผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือว่า
เราจะเรียกสั้นๆว่าหน่วยซีลนะคะ เราจะคุยกับพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว สวัสดีค่ะผู้บัญชาการ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้พักผ่อน
หลายวันแล้ว ถือว่าได้พักผ่อนยังคะ น่า น่าจะต่างจากตอนที่ไปอยู่ ถ้ำหลวงใช่ไหมคะตอนนี้ร่างกายฟื้นตัวเต็มที่หรือยังคะท่าน อืม อ๋อโอเคก็ ถือว่าพักผ่อน ใช่ ครับใช่ครับ ก็โอเคครับเราก็
แล้วน้องๆในหน่วยซีลล่ะคะ ก็คิดว่าได้พักผ่อนกันบ้าง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้อง ต้องดูแลสุขภาพแล้ว ก็ ทาง ผู้บัญชาการทหารเรือแล้วก็แนนชั้นผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงเรานะครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งกรมแพทย์ทหารเรือเนี่ยก็ดูแลก็ให้การรักษาพยาบาล แล้วก็ให้เราฉีดวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ย
เนื่องจากว่าเราไปอยู่ในถ้ำ นานนะครับก็อาจจะมีโรคมีอะไรบ้างนะครับก็เราไม่ได้นิ่งนอนใจทางผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกัน ค่ะ
ค่ะ คือต่อให้เป็นหน่วยซิลเนี่ยไปเจอภารกิจแบบนี้ยังไงก็ต้องได้รับการดูแลเฝ้าระวังตรวจสอบเหมือนกับคนปกติเหมือนกัน

ใช่ครับ เพราะ ว่าพวกนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ในสิ่งที่พอเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยเพราะสภาพของถ้ำเนี่ยมันก็มีความชื้น ค่ะ ค่ะ

มันจะมีเชื้อโรคอะไรสะสมอยู่นะครับ
โดยปกติแล้วเวลาเราเรียกว่าหน่วยซิลหน่วยซิลเนี่ยนะคะแล้วฝึกหนัก เคยต้องฝึกลักษณะแบบใกล้เคียงกับถ้ำหลวงเนี่ยเคยไหมคะ
คือจริงๆเราอยู่กับทะเลนะครับ เราก็จะฝึกกับทะเลส่วนใหญ่ ในในสถานการณ์การฝึกเนี่ยเราก็มีในภาวะที่มันยากในหลายส่วนเหมือนกันที่เราฝึกมา เช่นเรื่องการทำงานที่ต้องเป็นทีมต้องแบกซุง แบกเรือยาง ผ่านเครื่องกีดขวาง ผ่านอุปสรรคที่เป็นโขดหินอะไรเนี่ยเราก็เอืม ค่ะราก็ฝึกมาค่อนข้างเยอะ
พอสมควร อันนี้เทียบเคียงได้กับหน่วยซิลเคยฝึก ในลักษณะไหนมาบ้างคะผู้บัญชาการ ในถ้ำใต้ทะเล หรือว่าน้ำตกหรือถ้ำใต้น้ำตกคือมีอันไหนที่เทียบเคียงว่าใกล้ที่สุดไหมคะ

เพราะ คนจะ พูดกันเยอะว่านึกไม่ออกเลยว่ากู้ภัยหรือหน่วยงานไหนของไทยที่เคยเจอหรือฝึกการเข้าไปกู้ภัยในถ้ำ ไม่ เคย
ไม่เคยมีเป็นครั้งแรกเลยครับที่ เราทำงานในครั้งนี้ตอนนั้นที่ไปเนี่ย เรา ไปถึงสามแยกนะครับ ตอนนั้นน้ำยังไม่เยอะ ค่ะ อืม
ไปถึงสามแยกแต่ว่าเลยสามแยกไปเนี่ยมันจะมันจะต้องมีการช่องทางมันจะค่อนข้างเล็กโดนพวกสายพวกอะไรมาปิดต้องดำน้ำลงไปประมาณ๕เมตรเนี่ยแล้วก็ต้องไปทะลวงสายจากโพรงออกแล้วถึงเล็ดรอดถ้ำนั้นไปการรอดก็ไม่ง่ายนะครับ

ใช่ครับในในวันแรกที่ไปเนี่ย

ต้องถอดขวดอากาศนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาตัวคนเนี่ยแทรกเข้าไป แล้วไปขึ้นอีกด้านหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวขอถามแทรกผู้บัญชาการนิดเดียวคือท่านแปลกใจไหมคะว่าภารกิจมันหนักขนาดไหนเรื่องมันยากขนาดไหนทำไมระดับท่านต้องลงไปเองตอนนั้นเอะใจไหมคะ
ครับก็ผมได้รับรายงานมาไงครับพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยผู้บัญชาการฐานสูงสุดของเมียนมาเนี่ยมาเยือนมาที่บอกกรเนี่ยนะครับตอนเช้าผมก็รับคณะของผู้บัญชาการฐานสูงสุดเมียนมาร์เสร็จแล้วผมก็รีบขึ้นไปเลยผมขออนุญาตทางภูมิชาว่างานนี้ผมขอขึ้นไปนะครับขึ้นไปดู

รวมทั้งผมเอากำลังพลอีกส่วนหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนเดินทางไปด้วยกันอีกนะครับ ไปเป็นระลอกที่สองค่ะ

นะครับ เพราะว่า คือพอผมได้รับจากคำบอกเล่าเนี่ยผมก็มโนภาพไม่ออก เพราะจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมยังคิดไปว่าถ้ำก็เป็นถ้ำธรรมดาใช่ไหม

ตามที่เราเคยเห็นกันเนี้ย แล้วก็มันมีน้ำอยู่ ค่ะ
มั่นใจว่าถ้ามันไม่ยากจริงเนี่ย ก็คงจะช่วยมันได้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
เป็นไปตามที่ เป็นไปตามที่มีการคัดกรองไหมคะว่าเออสงสัยต้องซีลแล้วแหละงานนี้
พอไปถึงถ้ำนะครับผมก็คิดว่าคงไม่มีอะไรมาก

ใช่ผม ก็เดินลงไปตอนผมไปถึง ประมาณหกโมงเย็น ค่ะ ค่ะ
ผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อย ผมก็เข้าไปเลยแต่หกโมงเย็น

สุดท้ายแล้วผมออกมาตอนไหนรู้ไหมฮะสิบโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น

ผมว่าจะลงไปดู แป๊บเดียว
ก็ไปมารุมมาตุ้มเรื่องช่วยกันสูบน้ำทั้งคืนเลยนะ อื

ระดมสู้กับน้ำ เพราะเราอยากจะต้องเร่งสูบน้ำเพื่อทำให้ กำลังพลของเราสามารถที่ดำน้ำไปถึงน้องๆให้ได้
เพราะว่า วันแรกที่ทางชุด ของผู้การกรมที่มาวันแรกเนี่ย

เมื่อเขาผ่านช่องที่ผมว่าไปแล้วที่ต้องลอดไปเนี่ย
ไปถึงพัทยาบีชเจอแต่รอยเท้าไม่เจอไม่เจอเด็กๆนะครับ อืม
ก็ต้องเลยไปเลยไปต้องดำน้ำไป แล้วน้ำมันเต็มถ้ำเลย แล้วมันมืดมืดมาก
แล้วก็มีพวก เป็นโขดหินง้อยหินย้อยหินงอกเยอะ แยะ มากมาย อืม ค่ะ
ดำไปก็ ก็มันไม่ทะลุอะครับ
ตอนแรกก็เกือบถึงเนินนมสาวอยู่แล้ว แต่เราอีกนิดนึงจะทะลุอยู่แล้ว อ๋อค่ะ

ไม่ออกเลย เราก็มีการวางสาย baseline ไว้บ้างแล้วนะ ว่า ค่ะ
เดี๋ยวเรา คืนเราเจอกับน้ำไงอีกนิดเดียวก็จะก็จะถึงเนินนมสาวแล้ว
แต่เราไม่รู้เลยณเวลานั้นเราไม่รู้ลักษณะของถ้ำเลยว่า
เราจะต้องดำน้ำไปไกลแค่ไหน ความยาวเป็นกิโลหรือ ห้าร้อย เมตรอะไรหรือเปล่า

ในช่วงแรกๆที่ไปค่ะผู้บัญชาการข้อมูลชัดเจนไหมคะว่าอ๋อถ้ามีโถงหนึ่งนับตรงนี้โถงหนึ่งนะโถงสองโถงสามจะยาวหน่อยนะโถงสามไปถึงสามแยกจะยากหน่อยสามแยกไปยากกว่าคือมันมีความชัดเจน ไม่
มี ไม่มียังไม่มีเลยพอทราบแค่เราเราเราก็ไปทำงานก่อนแล้วด้วยความเร่งรีบที่ต้องไปช่วย ไหมคะ
คือที่ฉันใช้คำว่าคือเอาง่ายคือเข้าไปแล้วคือขอทะลวงเข้าไปก่อนไม่รู้หรอกว่าจะเจออะไร
เพราะข้อมูลน้อยมากช่วงแรก เพราะว่าข้อมูลดิฉันคนนอกมากๆเลยเนี่ยนะคะ ใช่ถูกต้อง
ขนาดเราพยายามถามว่าใครเคยเข้าไปข้างในเป็นอย่างไรหายากมากข้อมูลถ้ำนี้
นะครับเขาก็เดินไปตอนที่น้ำยังไม่ท่วมเนี่ยค่ะ
เขาก็แต่รายละเอียดจริงๆมันไม่มีไง อื
รายละเอียด ก็ พอเห็นภาพที่เขา ถ่ายวิดีโอไว้บ้างอะไรไว้บ้าง ค่ะ
แต่ว่าต้องไปถึงเนินนมสาวเนี่ยยังไม่มีข้อมูลเลย
ค่ะ ค่ะ ณวันนั้นก็ยังไม่มีเลย
เข้าไปช่วงแรกๆแล้วกลับออกมารายงาน

ว่าแม้กระทั่งคนที่ฝึกมาก
และ แบบ ฉกาจฉกรรจ์อย่างซิลเนี่ยประเมินวันแรกๆยังไงคะ
ใช่ช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่ายากมากนะครับ
คือเราไม่เคยดำน้ำในลักษณะนี้มาก่อนยากมาก
คือดำน้ำที่ไม่เคยลักษณะอย่างนี้คือมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น มืดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โขดหิน โขดหิน

เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องดำไป อีกไกลเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
มันจึงทะลุไปอีกด้านหนึ่งเนี่ย ไม่ไม่ทราบเลย ค่ะ
มีการประเมินกันภายในหน่วยไหมคะว่ามันมีความอันตรายแค่ไหน
โดยเฉพาะกับผู้ใต้บังคับบัญชา
คือมันมีระดับวัดไหมคะผู้บัญชาการว่าเฮ้ยอันนี้มันระดับนี้นะ
คือตอนแรกเราก็ต้องคำนึงถึงผู้ปฏิบัติงานเป็นสำคัญอยู่แล้ว
เราก็ด้วยขวดอากาศเนี่ยหนึ่งขวดเนี่ยเราใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
อย่างมากก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ไปหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้องต้องกลับมาใช่ไหมฮะ
ก็ เราสามารถทำได้แค่นั้นเอง แล้วไม่มีอุปกรณ์ที่จะดำได้มากกว่านั้น นะครับ ค่ะ
เรามีอุปกรณ์ที่ทำได้มากกว่าอย่างเช่นแท้งคู่เนี่ยเราเราก็มี
แต่ว่าในลักษณะของความเป็นซอกอย่างนั้นมันไม่คล่องตัวในการทำงาน นะครับ ค่ะ
แล้วก็ไปได้แค่ก็คือครึ่งชั่วโมงแล้วกลับมาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
ด้วยความที่เป็นซอกเราก็ไปได้ไม่ไกลใช่ไหมเราก็ต้อง กลับไปได้ไม่ไกลต้องกลับ ค่ะ
ก็เหมือนว่าชุดหน้าเนี่ยวาง baseline ไว้ เสร็จแล้วก็ต้องกลับมา
ชุดที่สองโอเคมี baseline วางอยู่แล้วไม่ต้องวางใหม่ค่ะ
ก็ไปตามเนี้ยแล้ว ก็ต่อไปอีก พอถึงครึ่งชั่วโมงก็ต้องกลับมาอะไรประมาณนั้น อืมค่ะ
คือค่อยไล่ต่อกันไปใช่ไหมคะ
ตอนการวางเนี่ยไม่ได้ยากใช่ไหมคะ ที่ยากคือไม่รู้มันจะต้องไปสุดที่ไหน
คือการ วางเนี่ยก็ยากเหมือนกันแต่ว่าเราวางไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันสุดตรงไหนแล้วก็ต้องกลับ
แล้วต้องกลับมาเปลี่ยนถัง ด้วย ต้องต้อง กลับมาใช่อะ
มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะแบบเวลาเจอแบบที่แคบหรือเจออุปสรรคแล้วก็ต้องถอดออกมา
แล้วก็ลากกันไปหรือว่าก็ก็คือปรับตัวกันที่งานนี้คะ
ก็ต้องปรับตัวกันตรงเนี้ย คือนักดำน้ำทั่วไปเนี่ย
เราจะเห็นว่านักดำน้ำในทะเลทั่วไปเนี่ยที่ดำน้ำสันทนาการก็ใส่ชุดอย่างนั้น
แต่ว่าทางทหารเนี่ยก็จะมีลักษณะเรียกว่า เป็น backpack นะครับเป็น backpack คือมันเป็น มันเป็นแพ็คที่ติดข้างหลังนิดเดียวนั่นเอง
มันจะหนากว่าหน่อยใช่ไหมคะ นิดเดียวครับ
จริงๆอะผมตัวเล็กที่สุดในหน่วย อ่า

ต้องคัดคน ที่ตัว เล็กหน่อย ไม่เกี่ยว อืม ไม่ อะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่มันก็

ตาม ตามทั่วไป
มาตรฐาน มาตรฐานชายไทยทั่วไปแหละฮะ
ตกลงแล้วเนี่ยนะคะทั้งปฏิบัติการตั้ง
เริ่มต้นชุดแรกที่ท่านพาไปประมาณสักยี่สิบนาย
จนกระทั่งจนถึงเราพาหมูป่าออกกันมา
ประมาณ ร้อยยี่สิบ กว่า ร้อยยี่สิบ กว่าคนเกือบ ร้อยสามสิบ

ไม่รวมนอกราชการอีกประมาณ สามสิบสี่สิบ คนอะเยอะมากครับ ที่ไป ช่วยกัน โอ้โอ้ ค่ะ ทำ

ต้องใช้ซิลตั้งเป็นร้อยคนเกือบสองร้อยคะ

เติมลอกซามไปเติมเนี่ยคือผม

นี้ก่อน พอ ไม่ไหวก็ อืมค่ะ
เติมไปไม่ไหวก็เติมไป ผมก็

ท่านก็ ให้ความใส่ใจ

ก็สนับสนุนทุกอย่าง
ขอคนเพิ่มก็จัดเครื่องบินไป
นะครับ ขออุปกรณ์เพิ่มก็จัดให้

ทำไมถึงสุดท้ายแล้วมัน

โถงสามถ้าไกลถัดจาก

นันคะ มันก็จะมีความ

คือ คืออย่างนี้ว่า

เราโดนน้ำเนี่ยไล่
เรามา จากสามแยก มา

ออกมาปากถ้ำเลย

ก็ช่วงนั้นเนี่ย

แล้ว แล้ว เราเราทั้งใจคนอยู่และ
ก็ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ย
ในสภาพแบบไหน เรา

เต็มขนาดนี้เนี่ย เรา
จะสู้น้ำได้หรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมา

ตีตลบมาเนี่ย ค่ะ ก็ ก็หาวิ

สูบออก สูบออกในตอนแรก
เราก็มีเครื่องสูบน้ำที่ทาง

ลดได้แค่วันละเซนสองเซน
นั่นเอง แต่น้องๆเนี่ยวัน
มัน ไปเรื่อยไป
อยไปเรื่อย แล้วก็
กังวลว่าแล้วเมื่อไหร่เรา

เนี่ยท่านก็บอกว่า

ให้หน่วยซีลเนี่ย

ผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์อย่างนั้น

โอกาสที่สูบน้ำจนกระทั่งให้หน่วยซิล

คุณผู้ชมคะคืออันนี้คือจังหวะของการทำงานนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับผู้บัญชาการแบบนี้ค่ะว่า
ไป กันตั้งหลายวัน

ใช้เกือบสองร้อยนายมีบ้างไหมที่หน่วยซิล

มีเจ็บมีป่วย

ร่วมปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันแบบไหน
และจะถามว่าเอาจริงๆค่ะ
ตอนที่นั่งคุยกัน

เอาจริงๆตอนนั้นมีไหม

ว่าปฏิบัติการครั้งนี้อาจจะไม่สำเร็จ

คือจะมีจังหวะที่ค่อยตะลุยเข้าไป
แล้วสุดท้ายก็ร่นกลับมา

แล้วก็ไปตั้งศูนย์อำนวยการนะคะ
คือเหมือนเป็นกองบัญชาการเลยอยู่ที่โถงสาม
แล้วก็จะมีวันที่พยายามจะฝ่าเข้าไป

มีการพยายามเบี่ยงน้ำไม่ให้น้ำเข้าถ้ำ
แต่มันก็จะมีบางวันที่ต้องหยุดไปเหมือนกัน
เพราะว่าฝนเทลงมา ก็ยังคงสู้กับธรรมชาติลำบากนะคะ ซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยมันมารุมมาตุ้มหลายอย่าง
ผู้บัญชาการค่ะ ตอนที่ น้องๆผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าไป
ออกมาเล่าไหมคะออกมาเล่าที่ศูนย์ไหมคะว่า

ท่านครับมันเกินกว่าที่เราจะ

มีไหมคะข้อมูลในบางวันที่คุยกัน

ท่านก็รายงานผมมาตลอดนะครับว่าสภาพเป็นไงบ้างนะครับ
ตอนที่ตอนที่ถอยร่นออกมาก็ถอยมาด้วยกันอะนะครับ ค่ะ
ก็ถอยมาด้วยกันจนถึงปากถ้ำ
แล้วเราพิจารณากันว่าเราจะทำอย่างไรต่อนะครับ
ก็สุดท้ายแล้วมันก็ตกผลึก
แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็มีความคิด ขึ้นมาว่า
เราจะปล่อยเวลา นานไปมากกว่านี้ถ้าเราไม่ทำอะไร เลยเนี่ย

นั่นหมายถึงว่าทีมสูบน้ำก็สูบนะครับ
แต่ ตัว หน่วยซีลเราเองเนี่ยจะรอไม่ได้ ค่ะ

เราช่วยขนช่วยอะไรเนี่ยเพื่อสูบมันให้ได้
แต่ก็โชคดีว่าในช่วงนั้นเนี่ย
พอมีการสูบน้ำลงไปบ้างเนี่ย
เราก็มีการลุยเข้าไปที่โถงสาม นะครับ ค่ะ

ดำแล้วก็เดินเดินเดินแล้วก็ดำ
แล้วก็แล้วก็ดำไปจนกระทั่งถึงโถงสาม

น้ำมันมันท่วมไม่หมดทั้งพื้นที่ ค่ะ
ยังมีส่วนที่เหลืออยู่ของโถงสาม
ที่ สามารถให้เราทำงานได้ ค่ะ
แต่หลังจากโถงสามไปแล้วเนี่ย
เรา ก็ไม่รู้ว่ามีพื้นที่ตรงไหนบ้าง
ที่เราจะมีที่แห้งที่ไปยืนอยู่บ้างเนี่ย

ทั้งชาวต่างชาติเนี่ย

เราจะไม่รอให้น้ำลดอีกแล้ว

ทำคู่ขนานกันไป ไม่รอให้น้ำลดมากกว่านี้แล้วถึงจะทำ
ไม่งั้นน้องๆเนี่ยจะไม่ไหว นะครับ ค่ะ
ก็เลยประกาศว่าต่อไปนี้เนี่ย
เราจะต้องเป็นมนุษย์น้ำ

วาง baseline ไปแล้วแขวนขวดอากาศไปทุก ยี่สิบห้า เมตร

ตรงไหนเราหมดอากาศก็ใช้อากาศที่เราไปวางเนี่ยหายใจเอา

ไปค้นหาน้องๆให้เจอให้ได้
นี่ตรงนี้คือเป็นประเด็นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
มีมีบางวันไหมคะที่มีข้อมูลจากผู้ปฏิบัติงาน
ที่บอกว่า ผบมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับ
มีไหมคะ ข้อมูลในลักษณะแบบนี้ค่ะ

กำลังพลผมเนี่ยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเลยอะ อ่า

นี่พอเรา พอเราประกาศไปอย่างเงี้ย
มันก็มีคนสนับสนุนนะครับ
ก็พอดีว่ามีมีกำลังพลของที่หน่วยเนี่ย
เป็นเซลล์แล้วก็เขาออกจากราชการไปแล้วเนี่ย
เขาก็จะไปทำงานตามที่ต่างๆนะครับ ค่ะ
ในจำนวนนั้นเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในในบริษัท เชฟรอนนะฮะ

ตอนแรกเขาก็ประสานผมมาในก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ

ผมต้องการขวดอากาศเนี่ยสองร้อยขวด

ทางบริษัทเชฟรอนเขาก็โอเคเลยนะครับ

ปรากฏว่าที่อื่นๆมีขวดอากาศไม่พอ

มันขวดอากาศนักดำน้ำที่ดำเนี่ย

ต้องประกอบคอขวดให้ได้สองร้อยขวดอะ
ก็เขาก็ระดมกันก็ช่วยกัน

ขอกองทัพเรือด้วยแต่กองทัพเรือไม่มีเครื่องบินลำเลียง อืม

กองทัพ อากาศก็ส่ง สี่ร้อยสามสิบ เนี่ย ค่ะ

เราก็เลยดำเนินการทำกันลักษณะนี้
ก็วางแผนทำกันจะต้องเอาขวดอากาศไปวาง

ต่อมาก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
จาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับค่ะ
ซึ่งท่านได้ ทรงห่วงใยนะครับ
ท่านก็พระราชทานขวดอากาศมาอีก สองร้อย ขวดนะครับ

แล้วก็ท่านก็มี มีกระแสรับสั่งว่า
ถ้ามีอะไรที่ทางหน่วยซิลยังขาดเนี่ย
ก็ขอให้บอกนะครับ
แล้วก็ ทางกองงานในพระองค์ก็จะจัดหามาให้
นะครับ ในตรงนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ ค่ะค่ะ
ในการทำงานนี้นะครับ
เราก็ มีขวดอากาศพอแล้ว
แล้วที่เรามีอยู่เดิมอีกประมาณ ร้อยกว่าขวด
รวมทั้งมีหน่วยงานอื่นที่ผมประสานข
อย่างเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
เดี๋ยวทางกู้ภัยเนี่ย ก็เอาขวดอากาศมาเหมือนกัน
อย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ไม่ใช่ส่งแค่ขวดก็ส่งคนมาด้วยอีกนะครับค่ะ
เราก็เลยระดมกันทำงานก็วางแผนงานกันไปนะครับ
อย่างที่คุณจอมขวัญถามผม ว่าจากโถงสามไปเนี่ย ค่ะ อ่า
จำเป็นต้องใช้หน่วยเซลล์เท่านั้นแค่ใช่ไหมอะไร

ก็อย่างนี้นะครับว่าจาก ปากถ้ำไปถึงโถงสองนะครับ
โถงสองเนี่ยยาวประมาณสักผมว่าประมาณสักแปดร้อยเมตร
ช่วงนั้นก็ต้องดำน้ำไปหลายครั้งนะครับ ประมาณสองสามครั้ง
แล้วก็ลอยลอยคอบ้างขนขึ้นเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ผมก็ขอให้นักดำน้ำ จากหน่วยอื่นนะครับที่ไม่ใช่หน่วยซิล นะครับ ค่ะ
ช่วยในการลำเลียงอุปกรณ์ลำเลียงขวดอะไรไป
ก็จะมี จาก จากพวก ซีลนอกราชการนะครับ แล้วก็จาก หน่วยรบพิเศษของกองทัพบก ค่ะ
จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับ จากตำรวจน้ำนะครับ

กู้ภัยที่อยุธยา แล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย นะครับอืม
ก็ใช้คนหลายคนเพราะว่า ค่อนข้างลำบากมันเหมือนบางทีมันต้องขึ้นหน้าผา
ต้อง ลงน้ำอะไรเนี่ย
คือเกือบกิโลที่ที่ผู้บัญชาการว่าไม่ใช่ทางเรียบ

ซิลเราก็รับผิดชอบการดำน้ำออกไป ตรงเนี้ย
จะได้ยืดออกไปไม่ต้องมาทำอันนี้ตั้งแต่

เราก็ถือว่าเป็นการบูรณาการกำลังกัน ช่วยกันทำงานนะครับ ค่ะ
เราก็ดำน้ำออกไปทำงานระวาง baseline นะครับ ค่ะ

เพื่อไปหาตัวน้องๆให้ได้ นะครับ ค่ะ

จากการวาง baseline แล้วก็ทำงานร่วมกับทางนักดำน้ำของ ทางอังกฤษนะครับ ค่ะ
แล้วก็ของอเมริกาของออสเตรเลียนะครับค่ะ

กลุ่มของอังกฤษก็จะเป็นกลุ่มของยูโรบางส่วน
ก็จะมี ชาติอื่นด้วยเช่นมีเบลเยียมมีเดนมาร์กอะไรเนี่ยมีเยอรมันอะไรเนี่ยนะครับค่ะ
เยอะช่วยกันเยอะ มาก ค่ะ ที่ ทำงานเยอะครับ
ตอนที่มีข่าวตอนเรายังเรียกติดปากว่าจ่าแซมจ่าแซมกันอยู่นะคะ
ตอนที่มีข่าวจ่าแซมขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากจ่าแซมซึ่งท่านเสียสละในงานนี้แล้วเนี่ย
ลูกน้องไม่ว่าจะเป็นในราชการหรือนอกราชการที่เป็นซิลเนี่ยมีบาดเจ็บอีกเยอะไหมคะ
ก็มีครับมีป่วยฮะเพราะว่าเราทำงานกันค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนักแล้วดำน้ำแต่ละครั้งเนี่ย คือเราก็ไม่เคยดำน้ำนานขนาดนี้นะครับ
ปกติแล้วในทะเลเนี่ยถ้าขวดอากาศขวดเดียวเนี่ย เราก็ดำกันประมาณสักสี่สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง
มันก็มีสภาพของความกดอากาศที่มาเกี่ยวข้องทำให้เราดำน้ำได้จำกัดเนี่ย
แต่ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากน้ำไม่ลึกมาก ก็เลย เรื่องของความกดอากาศไม่มีผลมากนัก นะครับอืม
ก็ดำน้ำได้นาน แต่ว่ามันจะมีปัจจัยอื่นอย่างเช่น ความซับซ้อนของถ้ำนะครับ ความเย็นของน้ำ

ความขุ่นของน้ำแล้วก็ความมืด
ยาวที่สุดที่หน่วยซิลต้องดำเนี่ยนานแค่ไหนคะท่าน?
คือในช่วงแรกเนี่ยก็ดำก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร

เกินจนแบบไม่รู้จะทบกี่ทบ
แล้วดำน้ำประมาณสิบสองชั่วโมง
โมงเช้ากลับมาสี่ทุ่มอะ
โอ้หน่วยซิลเขาเป็นคนยังไงกันคะเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นภาพมือเท้าที่แบบโอ้โห เหี่ยว ใช่

ก็ผมถึงบอกกำลังพลของผมเนี่ย ค่ะ

ตอนที่เข้าไปแล้วเจอเด็ก
พอเจอเด็กเสร็จแล้ววางแผนเนี่ย

ก่อนที่จะพาเด็กออกมา

ต้องเป็นซิลที่คุยเก่งมีจิตวิทยา
ประเด็นแรกเราคือเราต้อง

การรักษาทางการแพทย์นะครับ ค่ะ
ซึ่ง ตรงนั้นนะครับเราก็มี
พันโทภาคโลหารชุนนะครับ เป็นแพทย์ของของกองทัพบกเนี่ย ค่ะ
จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้บรรจุอยู่ที่หน่วย
แต่เขาก็เป็นเขาก็มีจิตอาสานะครับค่ะ
ซึ่งดำน้ำตรงนั้นเนี่ยเราก็เป็นห่วงเป็นห่วงเขาเหมือนกัน
เพราะเขาไม่ได้ดำน้ำเหมือนคนที่หน่วยนะครับ
เขาอาจจะห่างการดำน้ำมานาน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาชอบออกกำลังกาย นะครับเขาชอบออกกำลังกาย อืม
แล้วก็ผ่านมาหลายหลักสูตรนะครับ
ก็หนึ่งคนละที่เราคิดว่าเขาจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องไปอยู่กับน้องๆค่ะ
แล้วอีกคนก็จะมี กำลังพลที่หน่วยเนี่ย ที่เขาเป็นซิลนั่นแหละ
แต่เขาก็เป็นเหล่าพยาบาล เป็นเหล่าพยาบาล อ๋อค่ะ
แล้วเขาก็ไป เรียนเพิ่มเติมเรื่องของ เวชศาสตร์ใต้น้ำเนี่ยนะครับค่ะ

แล้วเราก็เลือกคนอื่นอีกอีกสองคน
เนี่ย เพื่อ ก็ เลือกยังไงคะเลือกจากไหนคะท่าน

การจัดคือทุกคนก็ทำได้ทำได้หมดนะครับ
คือไม่ได้ต้องแบบว่าเอาคนที่บุคลิกนี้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

แต่เพียงแต่ว่าคนที่มีขีดความสามารถด้านการรักษาพยาบาลด้านการแพทย์เนี่ย

ว่าในตอนนั้นที่ไปอยู่กับหมูป่าอีกตั้งหลายวันกว่าจะพาออกมา

ถึงวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเท่าไหร่เลย
ยังไม่ได้มานั่งคุยเลยเพราะว่ากลับมาก็มีหลายภาระงานนะครับ
ก็ ก่อนอื่นผมต้อง ต้องชื่นชมก่อนนะครับ
พันโทภาคเนี่ยเขายอดเยี่ยมมากนะครับ
พันโทภาคโลหันชุนเนี่ย เป็นบุคคลที่สมควรต้องยกย่องเขานะครับ

เพราะเขาไม่ได้ดำน้ำเยอะอย่างอย่างพวกเราอย่างมนุษย์กบที่อยู่ อย่างพวกซีลที่อยู่ที่หน่วยเนี่ย นะครับ อืมอืม
เขากล้าหาญที่จะดำน้ำใช้เวลาถึง ห้าหก ชั่วโมง
เขาดำน้ำไปเนี่ยเขาเอาขวดอากาศติดตัวเข้าไปเนี่ยสี่ขวดนะครับ
ไปถึงแล้วเขาก็หมดทั้งสี่ขวดเลยที่ไปถึง ตัว น้องๆกันเนี่ย อืม ค่ะ
นี่ถ้าไม่เจอเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ กลับมาได้หรือเปล่า
จะกลับมาลักษณะไหนเนี่ยนะครับ
แต่ตรงนี้ก็มีการวางแผนแล้วก็ไม่ได้ทำบ้าบิน
แต่ผมกำลังพูดในในมุมที่เขามีความมุ่งมั่นเขามีความกล้าหาญที่จะทำ
ขอสุดท้ายก่อนเราจะพักเป็นครั้งที่สองค่ะผู้บัญชาการ
ถ้า เริ่มตั้งแต่ที่ท่านไปถึงจนกระทั่งถึงวันที่เจอหมูป่า
กับตั้งแต่วันที่เจอหมูป่าจนกระทั่งกว่าจะลำเลียงออกมา
อันไหนท่านกังวลกว่ากันช่วงแรกหรือช่วงสองคะ

คือก่อนจะเจอเนี่ย เราก็คิดว่าที่ตอนนั้นก็ในสื่อทั่วไปเนี่ย มีมีความคาดหวังว่า ค่ะ อืม
ดำไปถึงพัทยาบีชแล้วจะเจอทีม หมูป่า อืมค่ะ
แต่ผมก็คิดในใจแล้วแต่ไม่ได้ออกมาพูดว่า ว่าไม่เจอทีมหมูป่าแน่ๆ

วันแรกๆก็เห็นแล้วว่าไม่อยู่ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ค่ะค่ะค่ะ
ผมก็ไม่ได้พูดอะไร นะครับ ค่ะ
ภารกิจถือว่ายาก ยากเป็นทวีคูณไหมคะ?
เมื่อประเมินแล้วว่า น้ำระหว่างทางที่เลยพัทยาบีชไปกว่าจะไปถึงหมูป่ามันมากขนาดนั้น
ขาออกมาจะจะออกมายังไงเพราะไม่ได้มีแต่ซิลแล้ว
ใช่ ยากแน่นอนยากมากด้วยว่าจะเอาออกมาอย่างไร ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าก็ไม่ต้องรีบ
น้องๆอยู่ก็ส่งข้าวส่งอาหาร
น้องๆอยู่ไปอย่างนั้นแล้วก็หาวิธีอื่นค่ะ
ใช้วิธีอื่นที่ไม่เสี่ยงกับการดำน้ำออกมาเนี่ยนะครับ
เราน่าจะมีเวลาเยอะนะครับ
แต่จริงๆแล้วมันมีปัจจัยที่มันไม่ใช่อย่างนั้น
คุณผู้ชมคะถ้าเราตามข่าวนี้เราจะเห็นได้ว่า
เวลาที่เราได้ภาพได้เสียงได้ข้อมูลเนี่ยนะคะที่มาจากแหล่งต้นกำเนิด
ซึ่งนั่นคือเพจอย่างเป็นทางการ จะว่าอย่างเป็นทางการก็ไม่เชิง
คือทำหลังจากที่ผู้บัญชาการมารับตำแหน่งแล้วก็พอมาเรื่องถ้ำหลวง
อันนี้คือของที่คนจะเข้าไปเช็คตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลา
เพื่อดูว่าก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วข่าวนี้
คำถามก็คือว่า ตกลงแล้วข้อมูลที่ออกมามันถูกกรองแบบไหน
กว่าจะมาในเพจเพราะว่าการแถลงข่าวมันจะแค่วันละรอบสองรอบเท่านั้นนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกตั้งหลายอย่างที่ยังไม่ได้พูดถึงซิล
แม้กระทั่งขอดูหน้าคนที่เป็นฮีโร่หน่อยไม่ได้เหรอคะ
เห็นไม่ได้จริงๆเหรอคะ ขอดูนิดเดียวไม่ได้เหรอคะ สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมจำช่วงที่เราตามข่าวหมูป่าได้ใช่ไหมคะ นอกเหนือจากดูข่าวผ่านสื่อต่าง
แต่ว่าสิ่งที่เราจะรอมีอยู่สองอย่างที่แบบชัดเจนแน่ๆคือหนึ่งการแถลงข่าวโดยผู้ว่า

ก็ตามเวลาที่ท่านนัดกับสองคือเข้าไปในเพจ Facebook
นี่ไงคลิปมาแล้วได้ยินไหมเห็นภาพไหม

เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยสังคมค่อนข้างสับสน

แล้วสำหรับเรื่องของ

ก็จะมีส่วนที่เขาแถลงข่าวอยู่นะครับ
คือทุกเช้าเนี่ยก็จะมีการประชุมกันทุกวัน

แล้วก็ทางผู้ว่าเนี่ยท่านก็จะไปแถลงข่าว ค่ะ
ทางเราก็จะไปทำงานกันอย่างเดียวนะครับ
สังคมช่วงช่วงนั้นก็ค่อนข้างสับสน

ข่าวไหน ข่าว จริง ข่าวไม่จริงเนี่ยใช่ อาจารย์ใช่ ค่ะ
แต่ผมก็คิดว่ามันต้องมีช่องทางสักนิดหนึ่ง
ให้คนทั่วไปเนี่ยต้องได้รับรู้ความจริงที่มันเกิดขึ้น
ว่าเราได้ทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเห็นว่า ผู้สื่อข่าวจะต้องจำกัดพื้นที่ใช่ไหม

ต้องอยู่ข้างนอก นะครับ ค่ะ
แต่ ทางผู้สื่อข่าวเองด้วยความวิญญาณผู้สื่อข่าว

แต่ว่าข่าวที่เขาต้องหา
ก็ต้องแค่คุยจากหลายที่
บางทีก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง

แต่ด้วยจิตวิญญาณของของผู้สื่อข่าวเนี่ย ค่ะ

ถึงแม้ว่าเขาจะทำเรื่องที่แบบดีเสียสละช่วยออกมาได้
ก็ให้ทราบไม่ได้ถูกไหมคะ

ไม่ใช่เฉพาะงานนี้นะครับ ว่า ค่ะ
เพราะทุกคนเนี่ยก็อยากให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
ไม่ว่าจะปิดทองหน้าพระหลังพระหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ใครจะเห็นหรือไม่เห็นเนี่ย
แต่ขอให้ทุกคนเนี่ยภูมิใจกับผลงานที่ออกมานะครับ
เราไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนทำ
แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็อย่างเห็นตอนเนี้ย

แต่การปิดทองหลังพระเนี่ยทำให้พระพุทธรูปที่ออกมามันสวยใช่ไหมฮะ
ถ้าคนปิดแต่ข้างหน้าข้างหลังไม่ปิด

เราก็ยอมที่จะปิดทองที่หลังพระนะครับ
ผู้บัญชาการคะถ้าเราย้อนกลับไปตลอดสิบกว่าวัน
กว่าจะพาหมูป่าออกมาเนี่ยนะคะ
ช่วงไหนของการช่วยเหลือที่หนัก ที่โหดที่สุดคะ

ที่เรามีการสูญเสียก็ถือว่าหนักที่สุด
ครั้งแรกที่หนักเนี่ยนะครับก็คือว่า

ก็คือในประเด็นที่ว่าเราโดนน้ำลุกมาเนี่ย

ตรงนี้เราต้องใช้พลังเยอะในการที่จะทำตรงนี้ได้ ค่ะ

มีการเสียชีวิตของ ของจ่าแซมเนี่ย ค่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่หนักเหมือนกัน นะครับ

คือเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

อย่างน้อย สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี

แน่นอนที่เราจะไม่ได้มาเลย
เราต้องยอมรับความเสี่ยง นะครับ
ในประเด็นที่ผมว่าหนักๆเหล่านี้เนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่โดนน้ำ

หรือแม้กระทั่งวันที่ต้องเสียจ่าแซมไป
ที่ทุกคนก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ท่านพูดกับผู้ใต้บังคับบัญชายังไงคะ

ก็ในส่วนของผู้ใต้บัญชาเนี่ย

ผมว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจบทบาทและหน้าที่ตัวเอง
เราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมากนะครับ
มันก็มีบางครั้งนั่นเองที่ผมจะต้อง

ว่าเราเนี่ยมาทำอะไรทำเพื่ออะไร

มันก็เป็นหน่วยที่ประชาชนก็คาดหวังไว้สูง นะครับ ค่ะ
ว่าการเข้าช่วยเหลือเนี่ยมันต้องไปทางน้ำเท่านั้น
ถ้าหน่วยที่ไปทางน้ำได้เนี่ยที่

หน่วยที่ทำงานลักษณะนี้ได้เนี่ยมันต้องเป็นหน่วยเรา

นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนก็ตระหนักดีครับ ค่ะ
จนถึงตอนนี้เชื่อว่าจริงแล้วหน่วยงานแต่ละหน่วยงานต้องมีการสรุป

เขียนออกมาเรียนรู้ออกมาแน่นอน
เอาเบื้องต้นตอนนี้อาจจะเต็งเร็วเกินไป
ที่ฉันจะถามว่าทั้งหมดท่านสรุปว่าอย่างไร
แต่คร่าวๆคิดว่าน่าจะเน้นเรื่องอะไรขึ้นมาจาก

ครับจากเฉพาะเหตุการณ์นี้นะครับ
มันก็ต้อง อม ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
คือสิ่งที่เรานำน้องๆออกมาเนี่ย
ผมว่าน้องๆไม่ผิดนะครับ
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย
น้องทั้งหมดทีมหมูป่าเนี่ย

ผมยอมรับว่าเขาเก่งนะครับ
เขาเป็นเด็กๆที่ชอบการผจญภัย นะครับ

เขาจะได้ประสบการณ์ชีวิตนะครับ
ดีกว่าที่จะมาผจญภัยในจอคอมพิวเตอร์
ที่มาเล่นหน้าบอร์ดเนี่ย ค่ะ

นี่คือประเด็นของน้องๆที่ผมว่าผมยอมรับในตัวเขา
แต่ว่า ผมว่ามันก็ต้องมีมาตรการใช่ไหมฮะ
ว่า ฤดูนี้เหมาะสมไหม ตรงนี้เข้าไปมันจะมีอันตรายหรือไม่อืม
ก็ต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ต้องเป็นคนทำ นะครับ
การห้ามทั้งหลายแหละเพราะว่าถ้ำนี้เนี่ย
ทุกปีเนี่ยช่วงนี้น้ำก็เต็มตลอดแหละ ค่ะ
ก็ต้องประเด็นแรกเลยที่เป็นต้นเหตุว่า ทำไมเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้ ค่ะ
ประเด็นต่อไปในเรื่องเรื่องของการทำงานเนี่ย
ตรงนี้ผมว่าเป็นงานระดับชาติ แล้วก็ทั่วโลกให้ความสนใจนะครับ
คือเมื่อเกิดเหตุการณ์เนี่ยในตัวผมเองก็คิดว่า
จริงๆแล้วเนี่ย ระดับจังหวัดผมว่าไม่พอ ไม่พอที่จะแก้ปัญหานี้นะครับ ผมค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหนือกว่าผู้ว่าก็ลงมาดูแล
มาช่วยมาทำกันในทุกเรื่องมาสั่งมาอะไรเนี่ย ค่ะ
นะครับมีผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยที่ลงมาช่วยมากมายนะครับ
ที่ไม่ได้พูดถึง แต่ว่าคือตามนโยบายนายกรัฐมนตรี
อยากให้ทางจังหวัดเนี่ย เขามีความเข้มแข็งของจังหวัดในการทำงานเนี้ย
ก็เลยตั้งผู้ว่าเนี่ยเป็นผบ ซึ่งภาพออกมาก็ค่อนข้างดี ค่ะ
จะประสบความสำเร็จ แต่จริงๆผมว่าต้องเรียนถามผู้ว่าว่า ค่ะ
งานนี้เนี่ยผมว่าท่านก็หนักเอาเหมือนกัน
จริงๆผมว่า ถ้าระดับปกติมัน มันก็ทางจังหวัดรับได้
ระดับนี้ผมว่าค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่มากครับ ค่ะ

คือ ไม่ไม่ใช่ผมหน่วยเดียวที่ทำนะฮะ คือ ค่ะ
หลายหน่วยงานมากเลยที่ทำในในครั้งนี้เนี่ย
แต่เพียงแต่ที่หน่วยหน่วยเราเนี่ย
อย่างที่ผมบอกอะ ผมฝึกมาอย่างนี้นะครับ
นะครับ ฝึกคนมากองทัพใช้ประเทศใช้เงินเยอะในการฝึกคนเนี่ย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ต้องทำให้ได้ดิ ค่ะ

อืม กว่าเราจะทำนี่ได้คนข้างหลังเยอะแยะมากมายเลย

ที่เขาก็เหน็ดเหนื่อยไม่น้อยกว่าเรานะครับ

เขาก็สมควรจะเป็นฮีโร่ เหมือนกันนะ

แต่เราทำในสิ่งที่เราฝึกมาใน
แต่ว่าลักษณะของการฝึกเนี่ย
เราก็ ผ่านความยากลำบากมาอย่างเงี้ย

ผลงานก็ของทุกๆคนทุกๆส่วนนะ

เข้าใจค่ะคุณผู้ชมคะแม้ว่ารอบนี้
คนจะมีภาพจำว่าหน่วยซิลเป็นหน่วยหน้ากันแล้ว
แต่แต่อย่างที่ผู้บัญชาการบอกนะคะ
คือก็ไม่ได้อยากให้ลืมหน่วยอื่น

ตามนั้นล่ะครับไม่ต้องเปิดหน้า
วันนี้ขอบคุณผู้บัญชาการค่ะ โอเคครับ

หมดเวลาของรายการวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยังมีอีกหลายบทเรียนที่เราต้องถอดร่วมกัน
สรุปร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ

จะรู้ว่าต้องไปทางไหนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ